เรายังอยู่ที่ควันหลงของวันวาเลนไทยเมื่อวานนี้แหม
เขาบอกว่าวาเลนไทยเนี่ยเพิ่งจบแต่อย่าเพิ่งนับศพคนโสด
เพราะว่าคนโสดเนี่ยตายเรียบไปเรียบร้อยแล้ว
มีการเซอร์พรงเซอร์ไพรส์อะไรกันรู้ไหม
คุณคือสาวแพนเค้กเนี่ยเขาบอกกับแฟนหนุ่มในตำรวจเอาไว้บอกแล้วนะว่า
เพราะว่าสารวัตรหมีเนี่ยเขามีการจัดมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ที่บอกว่าไฟกระพริบเนี่ยไม่ใช่แค่ช่อดอกไม้
ว่าเขาดึงเอานายตำรวจ

ทำเอาสาวแพนนี่ออกอาการปลื้มสุดเลยจ้า
ก่อนจะมีการแอบหยอดคำหวาน
บอกว่าก็ขอให้หวานแบบนี้เสมอต้นเสมอปลายก็แล้ว

เซอร์ไพรส์ค่ะแอบตกใจเหมือนกัน
ก็ไปงานของพี่หมีเนี่ยค่ะวันสถาปนาที่ ปศ.
แล้วเราก็เลยก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกันมาอ้าวมีดอกไม้มาด้วย
เราก็ยังไม่นึกว่าเขาจะมีอะไรมาเตอร์ไพรส์ให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แค่นั้นพออะไรอย่างเงี้ยกองเชียร์เยอะมาก
ทั้งนายพี่หมีทั้งเพื่อนร่วมงานทุกคนอะไรอย่างนี้

มีกองเชียร์แบบเกลียวกราวมากเลยอะไรอย่างเงี้ย

ขอให้หวานเสมอต้นเสมอปลายนะ
น้องแพนบอกไปถึงพี่หมีด้วยนะคะ
จริงแล้วเนี่ยดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ
เวลาบอกว่าไม่ต้องเซอร์พงเซอร์ไพรส์เนี่ยมักจะมา
จัดเต็มด้วยนะพาเพื่อนมาช่วยกันเซอร์ไพรส์

คราวนี้ละกริบเลยไม่มาแน่นอน

แหมแต่ตอนนี้นับศพคนโสดกันไปเรียบร้อย
หลายต่อหลายคนต้องตายเรียบนะคะในวันวาเลนไทย
เพราะว่าหลายคนหลายคู่อย่างที่เราได้เห็นกันไป

คือวันวาเลนไทยเนี่ยนะถือว่าเป็นวันที่ดาราหลายคน

รู้เลยแหละว่าใครคือตัวจริงถูกต้องไหม
แล้วก็เห็นแบบความหวานเต็มหน้าฟีดเต็มหน้าไอจีไปหมด
มดตอมดไต่แต่เราเนี่ยจะตายเอานะคะคุณผู้ชม